มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านค่ะเป็นลักษณะของคนเมาอะนะคะ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาก็ไปเมามาจากที่อื่นเขาก็กำลังจะเดินกลับ
ปรากฏว่าระหว่างทางไปเจอกลุ่มหนึ่งที่เขากำลังล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยความเมาหรือด้วยอะไรอะคว้ามีดจะไปทำร้ายคนกลุ่มนั้น
ครับ แต่คนกลุ่มนั้นเขาแย่งมีดเอาไว้ได้เขาแทงกลับเข้าไป
แล้วกระหน่ำแทงสิบกว่าแผลนอนจมกองเลือดเสียชีวิตเลยค่ะ
ตำรวจสพภูเพียงจังหวัดน่านนะคะได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยไปตรวจสอบที่หมู่บ้านราชสามัคคีอำเภอภูเพียงที่เกิดเหตุพบ
คนถูกแทงเสียชีวิตอยู่ค่ะกลางถนนเลยนะคะในซอยสิบหก
นายคำพันธ์ชัยโตอายุสี่สิบหกปีสภาพไม่ใส่เสื้อ
ใส่กางเกงขาสั้นสีเทาถูกแทงด้วยมีด
ถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้ายสามแผล หน้าท้องสองแผล
ที่กลางแสกหน้าอีกหนึ่งแผลแล้วแต่ละแผลเนี่ยค่ะ
ยาวประมาณสัก สามถึงสี่ เซนติเมตรได้ ด้านหลังอีกหกแผล
นะคะรวมรวมแล้วสิบสองแผลค่ะ ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไปสองเมตรเจอมีดนะคะ ยาวประมาณสิบห้านิ้ว ตกอยู่นี่ค่ะ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน ผู้ก่อเหตุที่ใช้มีด
งนายคำพันธ์ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ ชื่อนายฤทธิ์อภัยรุนอายุห้าสิบเก้าครับ
พยานเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าในฤทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ย
คนนี้เนี่ยค่ะกับคนในหมู่บ้านอีกสามคน
เขาก็กำลังแบ่งเนื้อหมูกัน เอาเนื้อหมูมาทำกินกัน
ในฤทธิ์เนี่ยเอาย่ามาให้วัวที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะครับ
แล้วก็ล้อมวงดื่มกินกันเนี่ยดื่มกันไปประมาณสักครึ่งขวด
เขาบอกแบบนี้นะจังหวะที่กำลังนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่
คำพันธ์ผู้เสียชีวิต เมามาจากที่อื่นเมามาจากไหนก็ไม่รู้
เดินมา แล้วก็มาทะเลาะกับในฤทธิ์ที่ล้อมวงดื่มกินอยู่กับคนในหมู่บ้านนะคะ
สักพักหนึ่งตัวนายคำพันธ์เดินกลับไป แล้วเดินย้อนกลับมาอีก
ท้าทายกันอีกทีเนี้ยทะเลาะกันนายคำพันธ์เอามีดมานะคะ
ฟันหัวในฤทธิ์แต่ในฤทธิ์บอกว่าตัวเองยกมือป้องเอาไว้ได้
ก็เลยถูกมีดฟันเข้าที่มือด้านขวาครับสุดท้ายก็แย่งมีดมา
ก็เลยแทงสวนกลับไปที่นายคำพันธ์ คือกระหน่ำแทงสิบสองแผลอย่างที่บอกไป
คำพันธ์ก็เลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะนายฤทธิ์บอกว่าก็ไม่ได้หนีไปไหน
ผมก็เนี่ยรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
บ้านเราอยู่นี่นี่มันเราตามมันไปโน่นเหรอ เพราะนั่นแหละ เหตุมันเจอเจอกันตรงไหน บ้านผมอยู่นี่ ผมเอาย่างัวมาเนี่ย โอ้ยเขาเมาเสร็จ
เจอกันตรงนี้นี่บ้านใคร
เข้ามา เออแล้วในนี่บ้านใคร บ้านของหลานนั่นน่ะ ภรรยาของนายคำพันธ์บอกว่าก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คำพันธ์ก็ไปดื่มที่บ้านญาติในหมู่บ้านนี่แหละ
ดื่มเหล้ากันพอกลับมาก็ออกไปอีก
แล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านที่มีการแบ่งเนื้อหมูกินกันดื่มเหล้ากันเนี่ยค่ะครับ
ภรรยาบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่านายคำพันธ์สามีเนี่ย
ไปเดินผ่านแล้วไปทะเลาะกับกลุ่มนั้นอะไรยังไง
ซึ่งก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันอะนะมารู้อีกทีคือนายคำพันธ์สามีถูกแทงตายแล้ว
ก็พอตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็ควบคุมตัวในฤทธิ์ผู้ก่อเหตุ
ไปส่งโรงพยาบาลก่อนเบื้องต้นก็ต้องรักษาแผลก่อนนะคะ
ครับ เพราะผู้ก่อเหตุเองก็เนี่ยค่ะมีแผลที่มือเขาอ้างว่า
เอามือมาป้องกำลังจะโดนฟันหัวสุดท้ายยังไงก็โดนแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ ในฤทธิ์ก็รับสารภาพ ครับ
นี่ค่ะส่วนจะเป็นการป้องกันอะไรยังไงก็ต้องไป
ชี้แจงรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะ ครับ